อันนี้อาจารย์เอกอาจารย์มือตบเท้าถีบจัดกระดูกอะไรอย่างนี้
ฝ่ามือฝ่าเท้าพลังจิตน่ะเหรอ
แล้วก็มีการท้านะท้ารำตีสาธารณสุขนะ
บอกว่าอยากมาตรวจก็มาตรวจเลยมาเองก็ได้
แล้วก็คุณหมอชนน่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงถ้าผิดเนี่ยเดี๋ยวโดนเล่นแน่
วันนี้ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขนะครับ
ก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะฮะ
ก็จริงเป็นหน่วยงานที่ต้องลงไปตรวจสอบโดยตรงเลยนะครับ
ผู้มนวยการกองนะฮะคือพอชาตรีพิญใยนะครับ
ไปพร้อมกับนี่เลยนะฮะผู้กำกับการสี่กอง
บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วก็ตำรวจสพบางบัวทองนายอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง
อำเภอบางบัวทองพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกันสามสิบกว่าคนนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบสำนักอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
หรือว่านายกิรติสมคิดอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเปิดรักษาผู้ป่วยอมพลึกโรคกระดูกทับเส้นประสาท
โรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนกาญจนาพิเศษที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ

ท้าให้หน่วยงานมาพิสูจน์การรักษาผู้ป่วยด้วยศาสตร์พลังจิตขั้นสูง
เจ้าตัวอ้างว่าการรักษาทางเลือกเป็นเพียงหนึ่งเดียวในโลก
เพียงแค่ใช้ฝ่ามือตบ
แล้วก็ใช้ฝ่าเท้าถีบเข้าไปครั้งเดียวก็จะรักษาโรคได้
โดยไม่ต้องพึ่งหมอปัจจุบันนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูบรรยากาศของการเข้าตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ ห้องห้องเช่าเขาก็จะเป็นห้องนี้กับห้องข้างๆแล้วก็มีชั้น ค่าเช่าเดือน เขาเช่าเดือนเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ก็จะมีแค่นี้

อาจารย์เอกกับทีมงานไม่อยู่ฮะ

ภายในห้องรักษาก็ไม่ได้อนุญาตให้ผู้สิทธิ์ข่าวเข้าไปนะ
ก็มีรายงานว่าพบว่ามีกล่องรับบริจาคของมูลที่แห่งหนึ่ง

วางอยู่บนพานสีทองเก้าอี้นั่งรวมถึงเตียงรักษาแบบ
ที่จริงเมื่อวานยังให้เข้าไปอยู่เลยนะ
ที่เราเข้าไปถ่ายภาพตอนที่มีคุณยายท่านหนึ่ง

แล้วก็พบว่ายังมีห้องให้กลุ่มลูกศิษย์มาเช่าพัก
เพื่อการรักษาตัวนะครับ
แล้วก็จะเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งต้นเดือนธันวาคมนะครับ

การตรวจสอบจะพบอะไรบ้างแล้วการรักษาแบบนี้จะได้หรือเปล่า